มันเคยเจอเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงนะ
คือเวลาขึ้นไปเนี่ยมือกับเท้าต้องประสานกันมือจับราวได้เท้าต้องก้าวขึ้น
เพราะว่ากลัวกลัวทั้งจังหวะตอนที่รถจะออกตัวรวมถึงจังหวะรถเบรกบางทีมันกระชากคุณ
แล้วที่เห็นรอยนี่คืออะไรรู้ไหมน้องนักเรียนค่ะ ครับ
คือน้องเป็นจังหวะที่กำลังจะก้าวเท้าขึ้น
แต่รถกระชากแล้วออกตัวไปก่อนน้องล้มหัวทิ่มทั้งมือทั้งขา
ช้ำแบบนี้เจ็บแบบนี้ แม่ถามว่าเอ๊ะความปลอดภัยของผู้โดยสารอยู่ตรงไหน ครับ
แล้วนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกที่เพิ่งเกิดขึ้นนะ
เคยเกิดขึ้นแล้วก่อนหน้านี้รอบนึงด้วยกับน้องอะค่ะ
คุณแม่ฝากถึงคนขับรถสองแถวตรงไหนอะ
ตอนเช้ามีเด็กขึ้นรถใช่ไหมยังไม่ทันก้าวขาขึ้นสุดเลย
สองแถวออกตัวไปก่อน เหมือนจังหวะกระชากอะนะ
ใช่ค่ะลูกตกลงมาจากรถหน้าทิ่มเลย
เนี่ยมือก็เป็นรอยแบบนี้ขาก็ฟกช้ำมือถือแตกค่ะ
แม่บอกว่าทำไมไม่มีความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารเลย
แถมนะคุณ พอกระชากออกไปแล้ว
รู้ว่าเด็กตกมีคนตะโกนบอกเด็กตกรถ
จอดดูไหมไม่จอดค่ะขับไปเลย
แล้วคุณคิดภาพนะถ้าเกิดว่าน้องหัวทิ่ม
หล่นมาที่ถนนแล้วอะแล้วถ้าเกิดมีรถหลังตามมา
เหยียบซ้ำเอารถคันหลังใช่ไหมที่ต้องรับผิดชอบ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นรอบที่สองแล้วนะคะ
แม่ก็เลยฝากไปถึงคนดูแลคิวรถสองแถว
ว่าถ้าเกิดทำผิดก็กลับมารับผิดชอบหน่อย
ดังนั้นนักข่าวของเราค่ะเลยไปดูในจุดที่เกิดเหตุ
ไปเจอกับคนขับรถสองแถว เนี่ยเนี่ยสาย ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเจอกับนายสมัยอายุ ห้าสิบสอง ปี ครับ
เป็นคนขับรถสองแถวคันนั้นแหละที่ออกตัวแรงแล้วน้องตก
ถามหน่อยว่านี่ลุงสมัยเกิดอะไรขึ้น
คือลุงสมัยก็เล่าให้ฟังนะว่าตอนนั้นหกโมง
ผมมารับผู้โดยสารมาจากที่อำเภอไซน้อย
ผมก็จอดรับผู้โดยสารปกติตอนนั้นน่ะผู้โดยสารก็เยอะ
แล้วก็ขับมาอีกประมาณร้อยเมตรมีคนกดกิ่งแล้วก็ตะโกนมาบอกบอก
มีเด็กตกรถมีเด็กตกรถผมจอดนะจอดแล้วเดินย้อนกลับไปดูที่ป้ายรถเมย์
ไม่ได้ถอยรถกลับมานะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ได้ยูเทิร์น
เพราะถ้าเกิดยูเทิร์นมันคงอีกนานจอดแล้วลุงสมัยน่ะเดินย้อนมามาดูที่ป้ายรถเม
ไม่เจอตัวน้องแล้วอะทีนี้อ้าวลุงสมัยก็เลยไม่รู้ว่าจะติดต่อกับน้องที่ตกลงมาจากรถอะยังไง
ขับรถนี้เข้าท่าตามปกตินะคะ แล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยไปที่อู่รถ
ก็คือฝั่งครอบครัวของน้องนั่นแหละ นัดไปตกลงกันค่ะ ที่สภ. ครับ
ซึ่งตัวลุงสมัยก็ยอมชดใช้เพราะว่ามือถือน้องเขาแตกใช่ไหมนี่
สภาพจอแตกร้าวแบบนี้ลุงสมัยก็จ่ายไป สองพัน
ส่วนเรื่องของค่ารักษาอันนี้ประกันจะจ่ายให้เดี๋ยวลองฟังลุงสมัยหน่อยค่ะ หลังจากนั้นที่ที่เด็กหล่นเนี่ยเรารู้ไหม ไม่รู้เรื่องเลยแล้วมารู้ตอนไหน ไม่รู้ไม่เห็น ตอนเขาคน
เนี่ยค่ะลุงบอกลุงไม่รู้ตัวมารู้อีกทีตอนคนกดกริ่งบอกนี่แหละ
ส่วนฝั่งตัวน้องที่ล้มลงมาเนี่ยเราก็อยากสอบถามนะ
อยากให้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังติดต่อน้องไม่ได้นะคะ